ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่หลายฝ่ายจับตามองเหมือนกันนะคะ
ก็คือการซ้อมรบระหว่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็เกาหลีใต้
ตั้งแต่มาเริ่มซ้อมรบกันเกาหลีเหนือเขาก็ไม่พอใจ
ทีนี้ปรากฏว่ามีรายงานออกมาอีกค่ะว่า
ตอนนี้เรือดำน้ำของเกาหลีเหนือหายไปหนึ่งลำ
เรื่องนี้เกาหลีเหนือเองก็ระดมกองกำลังในการค้นหากัน
ขณะที่เกาหลีใต้และสหรัฐอเมริกาก็จับตามอง
กองทัพของเกาหลีเหนืออย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
แม้จะยังไม่ชัดเจนนะคะว่าเรือดำน้ำของเกาหลีเหนือ
ลำที่ว่าไปนี่ศูนย์หายไปได้อย่างไร
แล้วจะเกี่ยวข้องกับการร่วมซ้อมรบระหว่างสหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้หรือไม่
แต่ว่ากระทรวงกลาโหมของเกาหลีใต้ระบุค่ะว่า
ทางการเกาหลีใต้ก็กำลังเร่งสอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังจากที่ได้รับรายงานว่าเรือดำน้ำของเกาหลีเหนือศูนย์หายไป
ขณะปฏิบัติหน้าที่นอกชายฝั่งเกาหลีเหนือ
ซึ่งดาวเทียมสอดแนมของสหรัฐ
รวมทั้งเครื่องบินรบและเรือหลายลำก็กำลังจับตาดูความเคลื่อนไหวของกองทัพเรือเกาหลีเหนือ
ที่ตอนนี้ระดมกำลังกันออกค้นหาเรือดำน้ำลำนี้อย่างใกล้ชิดค่ะ
แล้วก็ยังไม่แน่ใจด้วยนะคะว่าเรือดำน้ำนี้จมลงหรือว่าหลงทิศออกไปนอกพื้นที่
ส่วนบรรยากาศซ้อมรบระหว่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็เกาหลีใต้
ในวันนี้ถือว่าเป็นไปอย่างเข้มข้นทีเดียวค่ะ
มีการใช้ระเบิดยิงโจมตีเข้าไปที่ชายหาด

มีการซ้อมกระโดดล่มลงไปยังจุดเป้าหมายด้วย ซึ่งปฏิบัติการร่วมซ้อมรบในครั้งนี้
ถือเป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยค่ะ